หนุ่มร้านเจ้าของพรีเวดดิ้งนั้นไปเสียชีวิตในรถที่จอดอยู่
คุณผู้ชมสืบไปสืบมาก็ไปรู้ว่า

แล้วก็ไปมีอะไรกันในรถยนต์
ทีนี้ผู้ตายเกิดมีอาการน้ำลายฟูมปาก

คู่ขาเขาเนี่ยไม่ได้ช่วยนะครับ

แล้วก็ไปซื้อของให้กับคู่ขาคนใหม่
ตำรวจตามไปจับกลุ่มอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งกับคู่ขาคนใหม่แล้ว
ทีนี้สืบไปสืบมาก็ยังไม่ปักใจเชื่อว่าคำให้การนั้นเป็นความจริงครับ
ตอนนี้กำลังสืบสวนกันอยู่คุณผู้ชมครับ

วันเกิดเหตุอยู่กับผู้ตายในรถแล้วก็มีเพศสัมพันธ์กันในรถ
ระหว่างนั้นผู้ตายเกิดอาการช็อกน้ำลายฟูมปากและหมดสติไป
จึงใช้เสื้อของตนเองเช็ดน้ำลายให้กับผู้ตาย
แล้วก็ถอดเอาเสื้อของผู้ตายมาสวมใส่แทน
แล้วก็ปลดเอาสร้อยคอทองคำหนักเจ็ดบาทไปครับ
แล้วก็สร้อยข้อมืออีกแหวนอีกสองวง
รวมก็มีเงินสดด้วย๕๐๐๐บาท
จากนั้นหลบหนีไปนำทองไปขาย
ให้กับกิ๊กของตนเองก็เป็นคู่ขาคนใหม่
คือนายนนทวัฒน์หรือว่านิวเป็นกิ๊กของเขานี่แหละ
แล้วก็ไปเปิดห้องพักรายวันเป็นโรงแรมที่หนึ่ง
แล้วก็ไปอยู่กันจนกระทั่งตำรวจตามจับกลุ่มได้ครับ
เมืองต้นตำรวจแจ้งข้อหาสองข้อหาด้วยกัน
ในความผิดฐานลักทรัพย์หรือรับของโจร
ส่วนคดีฆ่าผู้อื่นยังต้องรอผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ซะก่อนนะครับ

คาดว่าจะทราบผลเย็นวันนี้
ต่อมาตำรวจนำตัวนายพีรพัฒน์หรือว่าแมน
ตรวจร่างกายว่ามีบาดแผลบริเวณใดบ้าง

เพราะว่าบางส่วนนั้นยังขัดกับพยานหลักฐานครับ
แต่ว่าจะต้องนำเอาผลการชนสูตรทางนิติเวศ

เป็นตัวยืนยันได้ว่าผู้ตายเสียชีวิตด้วยเหตุสาเหตุใดกันแน่

ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
พันธุ์ตำรวจโทประเสริฐส่งแสงครับ
รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวน

พบประวัติของนายพิรพัฒน์หรือแมนนะฮะ

เป็นนักศึกษาสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ

มีประวัติคดีลักทรัพย์โชคโชนหลายคดี
กรรมส่วนใหญ่จะนัดกลุ่มชายรักชาย

แล้วก็ลักทรัพย์เอาไปของคู่นอน
ขณะที่มีจังหวะนะครับแล้วก็เผลอและขโมยไป

หรือคนนั้นเนี่ยเขาเสียชีวิตเองแล้วก็ขโมยของ
อย่างเดียวต้องติดตามกันต่อด้วยนะครับ